คุณผู้ชมคะก็เพิ่งตกอกตกใจกับเหตุการณ์เมื่อคืน
พระรามสองที่เราเพิ่งเล่าข่าวไปอะเนาะสะพานกลับ
แล้วเนี่ยเที่ยงวันนี้มันมีเหตุการณ์อันนี้คุณผู้ชมลองดูนะคะ
แต่นี่ยังดีนะคะไม่ได้มีใครเจ็บไม่ได้มีใครเสียชีวิต

ช่องเก็บเงินเหมือนช่องทางด่วนนะคะ มันร่วงลงมาแบบเนี้ยค่ะ ครับ โอ้โห
ช่องเก็บเงินช่องที่หนึ่งและสองด่านเก็บเงินบางปะกง
ทางขึ้นมอเตอร์เวย์ขาเข้าชลบุรีค่ะบางปะกงฉะเชิงเทรา
ร่วงลงมาแบบนี้ค่ะคือยังดีไม่ได้มีรถผ่านตรงนั้นนะคะ
ไม่มีคนเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตแล้วก็ไม่มีพนักงานที่อยู่ในตู้ตรงนั้นนะคะ
เพราะว่าเป็นช่องอัตโนมัติครับเพราะดีที่มันไม่มีใคร
แต่มันก็เกิดคำถามว่าร่วงมาได้ยังไงผู้อำนวยการฝ่ายบริหารจัดเก็บเงิน
ค่าธรรมเนียมกรมทางหลวงและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเป็นช่องรับบัตรอัตโนมัติก็เลยไม่มีพนักงานอยู่ในตู้เก็บเงิน
เลยเร่งดำเนินการยกหลังคาที่พัง นี่ค่ะการจราจรก็เลยติดเลย
ติดขัดกันหนาแน่นเลย สาเหตุที่หลังคาพังถล่มเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะ
ช่วงเกิดเหตุลมแรง ฝนตกหนัก มีน้ำฝนอยู่ในรางบนหลังคาเยอะ
ระบายไม่ทัน จุดที่ถล่มเป็นส่วนที่ไม่มีเสารองรับ
ก็เลยพังลงมาง่าย หลังคานี้อายุการใช้งาน ยี่สิบ กว่าปี
วัสดุอาจจะเกิดการสึกหรอหรือแผ่นดินอาจจะทรุด
ลมมันแรงฝนตกหนักครับมันมันระบายไม่ทัน
คือน้ำท่วมเลยครับตรงนี้ครับ ตอนนั้นนะครับ มันท่วมข้างบนด้วย
ท่วมท่วมคือมันมันมีรางระบายน้ำครับ
แต่มันอาจจะระบายไม่ทันอันนี้เราต้องรวบรวมข้อมูล
แล้วก็ดูในรายละเอียดอีกทีนึงมันสร้างมาค่อนข้างนานแล้วครับ
ยี่ยี่สิบปีแล้วครับ ครับครับมันนานเนาะมันนาน
ครับ ชำนาญกับอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เป็นดินมันเลนหน่อยครับมันอาจจะทรุด มันก็มีผลครับ
ก็ต้องหาคำตอบมาให้ได้นะคะว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คือล่าสุดอธิบดีกรมทางหลวงค่ะก็บอกว่าก็จะเร่งตรวจสอบหาสาเหตุ
ก็ให้วิศวกรผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและรายงานผลภายในสิบสี่วัน
สั่งการให้กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเร่งดำเนินการจัดการนะคะเรื่องของการระบายรถ
แล้วก็จะซ่อมเสริมให้มันแข็งแรงเพื่อความปลอดภัย
กรมทางหลวงบอกว่าเดี๋ยวขอปิดการจราจรตู้เก็บเงินช่องนั้นไปก่อน
ตู้ที่หนึ่งและสองนะคะก็ทำให้ใช้แค่ได้บางช่องรถก็จะติดหน่อย
กรมทางหลวงขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบแบบชัดนะคะว่าสาเหตุคืออะไรกันแน่
แต่ถ้าแค่ฝนตกลมแรงอายุการใช้งานนาน
คือตรงนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงอีก

เป็นพื้นที่ของกรมทางหลวงอีก
ก็ต้องไปดูว่าการก่อสร้างมันมันได้สเปคหรือเปล่า
แล้วเกิดแหมไม้กั้นมาค้างตรงเราพอดีแล้วถล่มลงมาพอดีทำยังไงเนี่ย
หรือกำลังผ่านอยู่ถล่มลงมาพอดีทำยังไงนะฮะ